คุณผู้ชมอันนี้มีเหตุการณ์ที่สลดนะคะ
เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชุมพร

มีลูกสาวสองคนลูกสาวตัดสินใจอยู่กับพ่อ
แต่ว่าตัวแม่เนี่ยติดคุกอยู่ในเรือนจำไปสามปี

แล้วลูกสาวพอรู้ว่าแม่ออกมาจากคุกแล้ว
รีบไปหาแม่แล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่น่าสลดนี้ให้แม่ฟัง
ลูกสาวบอกว่าถูกพ่อแท้
ข่มขืนตั้งแต่อยู่ม๑จนตอนนี้อายุ๒๐
ถูกข่มขืนมานานเป็นเจ็ดปีอะค่ะ
แสดงว่าข่มขืนตั้งแต่ตอนที่แม่ยังไม่ได้เข้าคุก
ใช่ค่ะตั้งแต่แม่ไปอยู่กับสามีใหม่

แล้วถูกพ่อแท้ข่มขืนจนท้องสองครั้ง
ครั้งแรกเนี่ยพ่อพาไปทำแท้ง
ครั้งที่สองน้องบอกไปบอกย่า
ไม่ไหวต้องไปบอกย่าย่าก็ทำอะไรไม่ถูก
คุณผู้ชมเนี่ย

จนสุดท้ายแม่ก็พาลูกสาว

ให้เอาผิดกับพ่อแท้ค่ะ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชุมพร

นามสมมุติอายุ ยี่สิบ ปี
ไปแจ้งความที่สพเมืองชุมพรค่ะ
ให้ดำเนินคดีกับพ่อแท้ของน้องบี
เพราะว่าข่มขืนน้องตั้งแต่น้องเรียนอยู่ม๑

แล้วก็พาน้องไปทำแท้งถึงสองครั้งเนี่ยค่ะ
แม่บอกว่าตัวแม่กับอดีตสามีคนนี้
เขาแยกทางกันนะคะมีลูกสาวกันสองคน
แม่ก็ไปอยู่กับสามีใหม่ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขัน
ส่วนอดีตสามีเรียกว่าในพรนะคะคุณผู้ชมเป็นนามสมมุตินะ

แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยลูกทั้งสองคนตัดสินใจว่า
ขออยู่กับพ่อที่ชุมพรดีกว่า
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แม่ถูกจับนะคะ
ถูกดำเนินคดีสารพิพากษาจำคุกสามปี
พ้นโทษออกมาได้สองเดือนปรากฏว่าลูกสาวน้องบีคนนี้
พอรู้ว่าแม่ออกมาจากคุกแล้วเนี่ยนะ
หอบข้าวหอบของหอบเสื้อผ้าไปหาแม่ที่บ้านที่อำเภอบางสะพาน
แล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้แม่ฟัง
ว่าหลังจากพ่อแม่เลิกกัน
ข่มขืนน้องบีมาโดยตลอดนะคะ
แม่บอกว่าเพิ่งรู้เรื่องจากลูกสาวเลย

กับญาติญาติก็เลยตัดสินใจว่าต้องดำเนินคดีกับพ่อแท้คนนี้
ให้ถึงที่สุดก็เลยไปแจ้งความที่สพเมืองชุมพร
หลักฐานที่แม่เอาไปให้เนี่ยนะคะเป็นเสียงค่ะ
เสียงที่บันทึกจากโทรศัพท์มือถือ
ที่พ่อยอมรับว่ามีเพศสัมพันธ์กับลูกสาวจริง
แต่พ่ออ้างแบบนี้อ้างว่าไม่ได้ข่มขืนนะ
เป็นการยินยอมตกลงกันว่า
จะร่วมหลับนอนกับลูกสาวเดือนละ สามถึงสี่ ครั้ง

เป็นลักษณะที่ว่าพ่อแท้ขู่ลูกสาว

เนี่ยคุณผู้ชมตัวน้องบีผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเธอถูกพ่อแท้

หนีไปอยู่กับย่าไปเล่าให้คุณย่าฟัง

พ่อเนี่ยตามไปรังความถึงบ้านย่านะคะ
ต้องยอมกลับมาอยู่กับพ่อเหมือนเดิม
ไหร่อะประมาณอยู่โรงเรียน มหนึ่งค่ะ อืม มหนึ่ง แล้วก็พอครั้งต่อไป

ถ้าหนูไม่ให้เขา ค่ะ แล้วก็

และอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะว่าถูกพ่อแท้ข่มขืน

พอทำแท้งครั้งแรกพ่อก็ยังมีพฤติกรรมแบบเดิมอีก

น้องบีผู้เสียหายก็เลยไปเล่าให้คุณย่าฟัง
คุณย่าก็ไม่รู้จะทำยังไงพาไปทำแท้งครั้งที่สองอะค่ะ
หลังจากนั้นพ่อก็มาตกลงว่าจะขอร่วมหลับนอนเดือนละ สามสี่ ครั้งเท่านั้น
ลูกสาวบอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไง

น้องบอกว่าตอนนี้น้องอายุยี่สิบแล้ว
พ่อก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
แล้วพอหลังนะพอน้องยิ่งโตเป็นสาวยิ่งโตขึ้นโตขึ้น
แสดงอาการหึงหวงหึงหนักขึ้นกว่าเดิม
ขู่ว่าอย่าไปบอกใครนะห้ามแจ้งตำรวจนะ
ต่อให้ไปแจ้งตำรวจเนี่ยตำรวจไม่กล้าจับหรอก
นี่จนสุดท้ายน้องบีรู้ว่าแม่ออกมาจากเรือนจำแล้ว
ก็รีบหนีไปบ้านแม่แล้วก็ไปเล่าเหตุการณ์นี้ให้แม่ฟัง
แล้วก็ไปแจ้งความที่สพเมืองชุมพรนะคะ
ผู้สื่อข่าวเรารายงานมาว่าล่าสุดคุณผู้ชม
ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองชุมพร
จับตัวพ่อแท้คนนี้ได้แล้วค่ะ
นี่ค่ะในพรนามสมมุติคนนี้จับตัวได้แล้ว
มาสอบปากคำที่โรงพักแล้วนะคะ
เพราะว่าตำรวจเขาบอกว่าเขาโอ้โหจัดชุดสืบสวน
ประกบตัวทั้งวันทั้งคืนกลัวว่าจะหนี

แต่ พ่อยังยืนยันแบบนี้ว่าลูกสาวสมยอม
ไม่ได้บังคับไม่ได้ข่มขืนก็ตกลงกันไง
จะร่วมหลับนอนเนี่ยสามสี่ครั้งเดือนนึงอะไรแบบนี้
คือมันไม่ได้นะ
แล้วถ้าฟังจากเวลาที่ลูกสาวบอกเนี่ยตั้งแต่เจ็ดปีที่แล้ว

ตอนนี้ยี่สิบเท่ากับว่าลูกสาวอายุสิบสาม
ยังเป็นเด็กเป็นเยาวชนแล้วก็เป็นลูกสาวตัวเองด้วย